หลังจากที่นายอานนท์นำพาถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
ภารกิจแรกของเขาก็คือจะไปเยี่ยมเพนกวินและรุ้ง
ส่วนความเคลื่อนไหวของทางด้านคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หรือว่าคุณไทยเนี่ย
ก็เปิดเผยมานะฮะว่าเดิมวันนี้คุณบินเอง
จะมีการจัดงานรวมพลคนรักสถาบันที่จังหวัดชมบุรีขึ้น
แต่ว่าเนื่องจากเตรียมงานไม่ทันครับก็เลยขอเลื่อนนะ
ขอเลื่อนการจัดงานจากวันนี้ไปเป็นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนแทนนะครับ
สถานที่อาจจะเป็นสารากลางจังหวัดหรือไม่ก็เป็นสวนสาธารณะที่กว้าง
ที่พอจะรองรับคนไทยที่จะมาเข้าร่วมในการจัดงานรวมพลคนรักสถาบัน
และมาแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ
นี่ก็เป็นของกลุ่มคนปกป้องสถาบันนะครับ
ฟังเสียงของพี่ไทยเอกพันธ์หน่อยนะฮะ
ว่ามีการชี้แจงเรื่องของการเลื่อนการจัดงานยังไงบ้างนะฮะ
ไปที่ชนบุรีต่อแต่อันนี้พอดี เลื่อนไป
อ่าเพราะว่ายังเตรียมงานยังไม่ไม่ทันก็โอเคครับ
ค่ะก็คือสรุปว่าที่บอกว่านัดวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นวันที่
สิบสองครับสิบสองพฤศจิกายน
อืมค่ะก็ที่สารกลางหรือว่าที่ไหนคะ
น่าจะที่สารกลางนะครับน่าจะที่สารกลาง
หรือไม่ก็เป็นสวนสาธารณะที่กว้างใหญ่
เขาจะสามารถจะรวมพ่อแม่พี่น้องประสบนิกรชาวไทย
นะครับที่มาจงรักภักดีต่อองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นะครับ ส่วนวันนี้เองนะครับพี่บินเนี่ยเดินทางไปจังหวัดอ่างทองนะครับ
กับทีมมูลที่ร่วมกระตันยูนะฮะ
แต่เรื่องของการทำงานของการบุญเขาก็ยังสามารถที่จะทำด้วยกันได้อยู่
ก็ไปร่วมมอบอาคารเรียนหลังใหม่ให้กับโรงเรียนชุมชนวัดพายทอง
ตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
แต่ว่าคุณบินไม่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการรวมพลและการจัดงาน
เพื่อที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน
แล้วก็จริงคือไม่ได้จัดงานแค่วันที่สิบสองที่เขาเลื่อนที่ชนบุรีนะ
เขาก็จะมีการจัดในหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะความเคลื่อนไหวของทางฝากฝั่งกลุ่มราษฎรกันบ้างนะครับ
กรณีที่นายอานนท์นำพาเมื่อวานได้ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แล้วก็ประกาศกับมวลชนที่มารอให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าเรือนจำนะฮะ
โดยบอกว่าภารกิจแรกสำหรับวันนี้เองก็คือจะมาที่นี่ครับคุณ

ซึ่งเป็นสถานที่ที่เพนกวินหรือว่าพระฤทธิวรักษ์
แล้วก็รุ้งหรือว่านางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลแล้วก็ไม้นะฮะ
คือนายพานุพงศ์จาดนอกพักรักษาตัวอยู่นะครับ
บรรยากาศเนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบหน้าโรงพยาบาลนะฮะ
ก็พบว่าหน้าโรงพยาบาลพระรามเก้ายังเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แล้วก็ได้รับแจ้งมาเหมือนกันว่านายอานนท์นำพาเนี่ย
จะมาในช่วงบ่ายนะฮะเพื่อมาเยี่ยมทั้งสามคนนะครับ